ต้องบอกว่าลุคเก่าเขาเนี่ยเนี๊ยบหล่อหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาใช่
แต่ว่าลุคใหม่เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าสาวยังจะปลื้มอยู่หรือเปล่า
ถ้าเกิดรู้สึกตูมตามมาแบบนี้ค่ะ

เจ้าตัวภูมิใจนำเสนอบอกผ่านนะคะว่าได้หรือไม่ได้ค่ะ
กับการดัดผมแล้วก็ไว้หนวดบวกกับการเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวไปพร้อมๆกันด้วย
ส่วนใครที่กำลังจะทักว่าพักนี้นักร้องหนุ่มดูจะสู้ผอมไปจากเดิม

ตอนนี้อยู่ในช่วงเปลี่ยนรูปแบบการออกกำลังกาย
ที่จะเน้นหนักไปที่การวิ่งมาราทอนแล้วก็กีฬาปีนผาซะส่วนใหญ่
ซึ่งก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องตากแดดเป็นเวลานาน

แต่ว่างานนี้ค่ะคงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
เพราะว่าตุมตามบอกว่าความคิดเห็นของสาวคนสนิท
บอกเลยว่าแบบไหนก็โอเคค่ะ
คือตอนนี้มันเปลี่ยนวิธีการออกกำลังกายมากกว่าครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนผมจะเข้ายิมครับ
แต่ตอนนี้เป็นแบบเริ่มหันมาวิ่งมาราทอนบ้าง
วิ่งแบบ วิ่งเทรลปีนผาอะไรเงี้ยครับไม่ผมผอมลง
ผมจะดูผอมลงคือจริงๆแล้ว ก็สงสัยเหมือนกันว่าหยุด

แต่คือทุกคนเจอหน้าก็จะทักว่าทำไมแบบหน้าดูแบบมันซูบมันซูบลง
ไอ้ที่โซมเนี่ยไม่ใช่หรอกผมไปวิ่งตากแดดมา
เปลี่ยนลุคด้วยครับเปลี่ยนลุคอยากอ่า

อาจจะเป็นเพราะว่าเราไว้หนวดด้วย

เงี้ยครับมันเป็นความชอบส่วนตัวของผมอยู่แล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยผมชอบอะไรเซอร์ๆแบบนี้แหละ

เวลาดึงหัวก็ดึงง่ายดีครับผม

ช่วงนี้ลุคแบดกำลังมาแรงนะมีนงมีหนวด

จะไว้บ้างเหรอ ไม่ไม่มีไงมีแต่ขนแขน